คือหลายคนก็เลือกที่จะเดินทางกลับเลย

สภาพการจราจรที่จะกลับเข้าสู่กรุงเทพเป็นยังไงกันบ้าง

รายงานผ่านเข้ามาทางไลน์หน้าจอได้เหมือนกันนะคะ
ว่าอยู่จุดไหนพิกัดไหนรถติดหรือเปล่ารถชะลอตัวไหม
นี่พาคุณผู้ชมไปดูค่ะจุดตรงนี้เริ่มกันที่สายเหนือก่อนเลยนะคะ

การจราจรในตัวเมืองนครสวรรค์บนถนนผนโยธินหมายเลขหนึ่ง
ตั้งแต่ตรงสามแยกอุทยานสวรรค์เชิงสะพานเดชาติวงศ์
แยกค่ายจิรประวัตินครสวรรค์เนี่ย
ดูสิคุณนัทธนันรถก็ยังวิ่งได้เรื่อยทำความเร็วได้อยู่นะ

ใช่ค่ะแต่ดิฉันว่าเดี๋ยวเย็นนี้พรุ่งนี้นี่แหละ

ก็เหมือนกันกับถนนทางหลวงหมายเลขหนึ่งหนึ่งเจ็ดนะคะ
นครสวรรค์พิศนุโลกตั้งแต่ทางแยกนวมิน

ตรงนี้สามกิโลรถยังน้อยอยู่ค่ะ
แต่เดี๋ยวอย่างที่บอกเย็นนี้บ่ายนี้ค่ำนี้เนี่ย

เอาไว้เรียบร้อยแล้วว่าจะรับมือยังไง

คุณผู้ชมไปที่จังหวัดพระนครศรียุธยา
ก็ต้องรองรับปริมาณรถนะ
เพราะว่าจะมีรถที่มาจากภาคเหนือภาคอีสานเนี่ยกลับกันเยอะเลย
ช่วงเช้าการจราจรเนี่ยขากลับบนถนนสายเอเชียค่ะ

ผ่านพระนครศรีธุยาบริเวณหลักกิโลเมตรที่สิบสาม
ที่อำเภอบางปะอินจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
เขาบอกว่าคือตอนแรกมันก็เหมือนยังโล่งอยู่
แต่มีลักษณะว่ารถเริ่มเพิ่มมากขึ้นเรื่อย
ก็ใช้ความเร็วได้อยู่นะคะสักประมาณ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยยี่สิบ กิโลเมตรต่อชั่วโมง
เช่นเดียวกับตรงบริเวณถนนพหลโยธินค่ะผ่านช่วงอำเภอวังน้อย

พบการจราจรมีปริมาณรถมากแล้วค่ะ
เริ่มที่จะวิ่งกันเยอะเลยนะเต็มทุกช่องจราจร
แต่ว่าก็ยังพอที่จะเคลื่อนตัวได้

จะมีปริมาณรถหนาแน่นเพิ่มขึ้นนะคะ
เพราะว่ามันมีวันหยุดยาวหลายวัน
ใช่ค่ะอันนี้คือสำหรับคนที่ขับรถเอง

แต่ว่าถ้าเกิดว่าใครใช้บริการรถสาธารณะเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวจะพาคุณผู้ชมไปดูที่สถานีขนส่ง

ตอนนี้เนี่ยคนก็มีมาจองตัวโดยสาร

นี่ผู้ประกอบการรถทัวร์ต่างเลยนะ

เพิ่มเที่ยวรถวิ่งไม่ได้เยอะมาก
คัญให้พอต่อความต้องการ

จำนวนคนที่นั่งก็น้อยกว่าเดิมด้วยนะ
เพราะว่าก็ต้องเว้นระยะห่าง

เพราะว่าเขาจำกัดผู้โดยสารไว้
สมมุติ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เนี่ยอาจจะนั่งสักประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ต่อเที่ยว

น่าจะมีคนมาใช้บริการที่นี่กันเยอะตลอดทั้งวันเลย

ก็ให้เดินทางปลอดภัยด้วยนะคะ
เวลาไปเที่ยวกันแบบนี้พอ